คุณลุงเนี่ยไปเดินกลางน้ำโขงได้ยังไง
ถ้าใครยังไม่เห็นเนี่ยช่วยไปดูหน่อยค่ะ

เราเดินข้ามน้ำโขงอะเห็นปะ
ใครเห็นก็ร้องอย่างนั้นแหละค่ะ
คนเหนือน้ำเดินบนน้ำ

เรื่องนี้แหละถึงเป็นคลิปที่โด่งดัง

ว่าคุณลุงคนนี้เดินอยู่ริมน้ำ
คือบนผิวน้ำกลางแม่น้ำโขง

หลายคนสงสัยลุงพกอะไรติดตัวป่ะเนี่ย

ชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันนะคะบอกว่ามันเป็นหาดทรายกลางโขง
หมายถึงว่ามันเป็นเนิน ทรายที่สามารถทำให้คุณลุงเดินย่ำไปได้น้ำว่ะ
เออบางคนไม่สนใจนะขอสาธุเอาไว้ก่อนเลยละกัน
แต่บางคนก็บอกว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยน้ำจะลด
มันก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะทำให้มีร่องที่เป็นทางเดินได้เหมือนกัน
เพราะว่าแม่น้ำโขงมันก็เหมือนกับกัดซะแล้วก็ขนดินขนทรายมา
ซึ่งแต่ละจุดแต่ละร่องน้ำ
มันก็จะมีเนินถูกเขาเรียกอะไรสันดอนทรายถูกต้อง
มาณนั้นก็จะมีส่วนที่ลึกส่วนที่ตื้นส่วนที่ตื้นเขินขึ้นมา
ทำให้คุณลุงเนี่ยเดินได้ซึ่งจากการที่ไปสอบถามเจ้าของคลิปนะคะ
เขาบอกว่าฝั่งตรงข้ามที่คุณลุงจะไปน่ะเป็นสปปลาว อ่า
ช่วงหน้าหนาวแบบนี้น้ำเนี่ยเริ่มลดลงน้ำแห้งน้ำโขงก็จะน้ำแห้งลงนะคะ
ส่วนคุณลุงที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นคนในพื้นที่ที่อำเภอท่าเบาะจังหวัดน้องคาย
เป็นชาวประมงด้วยคุ้นเคยกับการอยู่บนน้ำอยู่บนเรือแบบนี้
แล้วลุงเนี่ยจะรู้ว่าตรงไหนเป็นร่องน้ำลึกหรือว่าน้ำตื้นนะคะ
เป็นคนในพื้นที่เป็นคนที่รู้
นึกว่ามีวิทยายุทธ์อะไรที่เลิศล้ำ
แต่สำคัญเนี่ยเห็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าอุ๊ยเหรอลองดูบ้างได้ไหมไม่ได้นะคะมัน
มันน้ำลึกเหมือนกันนะคะดังนั้นก็ไม่ได้ลอกเลียนไม่ให้ลอกเลียนแบบใดทั้งสิ้น
รวมถึงถ้าไม่ชำนาญก็อย่าได้หาทำแบบนี้นะ
แต่เอาเป็นว่าเห็นแบบนี้แล้วเตรียมไปเที่ยวกันได้ นะคะ ดี
ริมน้ำโขงแล้วก็ไปกินปลาน้ำโขงอร่อยแท้เลย จ้า